คุณผู้ชมคะมาต่อเหตุการณ์นี้กันเลยเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ

ผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาได้ยินเสียงคนมาพูดในหู
คนมากระซิบแล้วมีเสียงอยู่ในหัวว่า
ให้ฆ่านายคนนั้นซะ เดี๋ยวมันจะมากินลูกชาย โอ้โห อ่าฮะ ฮะ

ทั้งที่จริงคนตายไร้ทางสู้เลยนะคะ

อย่างที่บอกว่ามันสะเทือนขวัญจริง
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยจับได้แล้วนะ
จับได้ก็จริงชื่อนายอวยพรทองแท่นอายุสามสิบหกปี
ตำรวจคุมตัวโหสภาพเนื้อตัวเสื้อผ้าเขาอะ

ก่อเหตุไปฆ่าปาดคอนายประดิษฐ์ศักดิ์แก้วอายุสามสิบสองปี
นายประดิษฐ์เนี่ยเสียชีวิตอยู่ข้างบ้านของคนก่อเหตุเลย
ที่พื้นที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่

คนตายนายประดิษฐ์เนี่ยที่ลำคอถูกฟันหลอดลมเนี่ยขาดเลย
แล้วตรงนั้นเนี่ยพบรอยกองเลือดเต็มไปหมดนะคะ
มีมีดพระเนี่ยเปื้อนเลือดยาวหนึ่งเมตรด้วยตกอยู่ที่ห้องครัวหลังบ้าน
ทางด้านคนก่อเหตุหลังจับตัวมาได้ให้การกับตำรวจแบบนี้ว่า
คนตายนายประดิษฐ์มานอนเฝ้าสวนทุเรียนข้างบ้านผมเป็นประจำ
แล้วตอนก่อนเกิดเหตุเขาเดินเข้ามาคุยกับผมในบ้าน
ตอนนั้นเนี่ยผมได้ยินเสียงได้ยินเสียงในหูกระซิบมาว่า
พระเจ้าสั่งให้ลงโทษคนตาย
แล้วผมก็คิดว่านายประดิษฐ์จะต้องมากินลูกชายผมแน่

แล้วเข้าล็อกคอนายประดิษฐ์แล้วมีดปาดคอค่ะ
เสียงในหัวว่าอะไรนะฮะว่านายประดิษฐ์ผู้ชายคนนี้จะมากินลูกชายเขา
ใช่แล้วก็บอกว่าเสียงในหัวสั่งให้ฆ่าซะ
เขาก็เลยฆ่าค่ะไปเอามีดพระมา
บอกว่าตอนนั้นนายประดิษฐ์คนตายยังไม่ได้ตายทันทีด้วยนะคุณ
นายประดิษฐ์คนตายพยายามวิ่งหนีก่อนจะไปล้มลงแล้วขาดใจเสียชีวิตอยู่ข้างบ้าน
เขาพาลูกกับเมียขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแต่สุดท้ายก็โดนจับได้อยู่ดีค่ะ
คนตายเนี่ยบอกเลยนะคะหลานชายเนี่ยปกติไม่ยุ่งกับคนก่อเหตุนะ
คิดว่าน่าจะมีพฤติกรรมเสพยาจนหลอนหรือเปล่าไม่คิดจริงๆว่าหลานจะกลายมาเป็นเหยื่อจากพวกเสพยาค่ะ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุถูกคุมตัวนะคะไปที่สภ.เขาพนมค่ะไม่มีท่าทีเครียดนะ
บอกกับตำรวจอีกนะไปบอกว่าคนตายเขามีอาการฟั่นเฟือน

อยู่ดีก็มานั่งคุยกับผมในบ้านอุตส่าห์บอกแล้วว่าให้ออกไปให้กลับไปซะ
แต่ไม่ยอมไปจนกระทั่งผมได้ยินเสียงสั่งนั่นแหละก็เลยเอามีดพระฟันไปหนึ่งที
บอกด้วยนะคืนก่อนเกิดเหตุเสพยาบ้าไป สองเม็ด๊ ค่ะโอ ยครับ
เขาบอกเขาบอกพี่ยังไง เขาบอกพี่กับใครเป็นคนบาปครับ คนนั้นอะแล้วเขามีความแค้นกับพี่มาก่อนไหม มันคนบาป คนนั้นไง ไม่รู้นี่ผมไม่รู้ไอ้เรื่องนี้ว่าคนนั้นเป็นคนบาป
แล้วเขาบอกว่าจะมากินลูกกินอะไรจริง
จับตัวมาแบบนี้จะอะไรอย่างไรก็ตาม
สิ่งที่เขาพูดว่าคนตายฟั่นเฟือนมานั่นมานี่มันก็เป็นคำกล่าวอ้างนะ
คนตายก็ตายไปแล้วตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไว้ก่อนนะคะ

ทีนี้ถามว่าเรื่องการคุมตัวไปทำแผนตำรวจว่ายังไง
ตำรวจบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้มันต้องพิจารณาให้ดี
เพราะถ้าคุมตัวไปญาติของคนตายเขาอยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมาก
มีโอกาสเลยนะเกิดความชุลมุนวุ่นวายแล้วอาจถูกรุมประชาทัณฑ์ได้
ตำรวจบอกว่าเคสนี้ไม่น่าจะเอาไปทำแผนแล้วเพราะอีกอย่างคือเจ้าตัวก็ยอมรับสาภาพทั้งหมดนะ
แล้วเขาก็ตอนหลังเขาบอกเขาหลอนเอง
พยานหลักฐานเพียงพอแน่นอนที่จะดำเนินคดี
ส่วนภรรยาของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลนะคะ
ศพของคนตายนายประดิษฐ์เนี่ยญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดถ้ำโกบอำเภอเขาพนมค่ะ